เล่าต่อเลยละกันค่ะข่าวนี้
เรื่องของแหมขุนแผนสองพัน

พี่เตือนเลยนะนี่ในฐานะที่

ไม่ใช่คือพี่โตมาก่อน

น้ำแข็งที่จะเล่าเนี่ย คือดอมอยากจะพูดอะไรโต้กลับไหมคะ ให้โอกาส โอเค เหตุการณ์นี้ค่ะ ขุนแผนแสนอลเวงเพราะอะไร เล่าก่อนเล่าก่อน เล่าก่อนเล่าก่อน

มีเมียสี่แล้วเพิ่งจะมาโป๊ะเพิ่งจะมารู้

พี่ชายของขุนแผนคนนี้นั่งเป็นคนกลางในการจะเจรจา
ระหว่างเมียหนึ่งกับเมียสี่เดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ
แต่เนี่ยอยู่ไม่ได้ นี่ก็รัก นี่ก็รัก เออ แดกไม่ได้ คนหล่อ ตบมือหน่อยตบมือหน่อยคือว่า จะใช้ชีวิตร่วมกันสามคนผัวเมียอย่างนี้เหรอ มันใช้ชีวิตร่วมกันแบบเนี้ยได้พี่เข้าใจปะเพราะต่างคนต่างทำงานอยู่แล้ว คุณผู้ชม ดูไปเรื่อยๆมันจะ อ่า
มีความพีคเกิดขึ้นอีกเสื้อสีเหลืองเนี่ยคือ
พี่ชายนะ เสื้อสีเขียว เสื้อสีเขียวเนี่ยแหละต้นเรื่องเลยค่ะคุณผู้ชม ถูก ต้องถูก ต้อง คือคุณแผนสองพันยี่สิบ สอง อ๋อน้ำแข็ง น้ำแข็ง หนูหนูกินน้ำใจเย็น
ก่อนไหมพี่ละกลัวหนูขึ้นจริงๆ
ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น อันนี้เล่าแบบธรรมดาธรรมดาเลยคุณผู้ชม นี่ค่ะ เหตุการณ์
ที่มันเกิดขึ้นแล้วคลิปนี้ก็มีการแชร์

ด้วยนะ บอกก่อนเสื้อเขียว ชื่อว่านายออฟอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เสื้อสีขาวที่บอกว่าเป็นเมียหนึ่งชื่อว่าน้องโรส น้องโรสเนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปีคบกับออฟมาเนี่ยนะสองปีละ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง สีดำเสื้อสีดำชื่อว่าน้องตาล อ่าน้องตาลอายุ ยี่สิบสาม ปีก็เพิ่งคบกันมาไอ่า อืมอ่าลูกศรแดงนั่นนะ ด้สัก สามสี่ เดือน ทีเนี้ยวันนี้มาปะกันแหมมาเจอกันตรงกลางมาเจอ กันแบบนี้ อืม
เคลียร์ฝั่งพี่ชายเสื้อสีเหลืองเนี่ยก็คือพี่ดวงพี่ดวงพยายามจะเจรจาให้ทุกอย่างมันลงตัวมากที่สุดแต่ความพีคก็คือโรสก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าอ๊อฟเนี่ยมีตานเป็นเมียอีกคนนึงส่วนตานไม่เคยรู้มาก่อนว่าอ๊อฟมีเมียแล้วเนี่ยค่ะคือฝั่งตานเนี่ยนะฝั่งตานเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้เลยไม่คิดไงอยู่อยู่อ๊อฟโทรมาบอกให้มาหาแล้วไม่คิดว่า
มาถึงแล้วปั๊บจะมาเจอว่าอ้าวออฟมีเมียอยู่แล้วตัวเธอไม่ใช่สิ่งของเธอบอกแบบนี้นะส่วนฝั่งน้องโรสน้องโรสเนี่ย shot feel ที่ นั่งนิ่งๆแบบนี้ ทำอะไรไม่ถูกค่ะ โอ้ดูดิดูหน้านิ่งตาลอยเลย
แต่นี่นี่จังหวะนี้ดันเสียงขึ้นนิดนึงได้ไหมตรงเนี้ย อุ้ยอย่า เออ กูยังอยู่กับมึงไหม เอาต้องทำผู้หญิงมี
ตบไปทีนึงค่ะ โรส ตบไปทีนึง พี่เบิร์ดรู้ป่ะที่เขาเคลียร์กันอยู่เนี่ยใช้เวลาในการเคลียร์อยู่สี่ชั่วโมง เออใจเย็น ครับ ก็น่าจะ
ยอมโดนตบหนึ่งที
เพราะว่าหลังจากนี้เชื่อว่ามันน่าจะคลี่คลายมันน่าจะเคลียร์กันได้

แล้วตามไปหาด้วยทำคอนเทนต์หรือเปล่าอ๊อฟ
บอกโหพี่ผมไม่ทำคอนเทนต์นี่เรื่องจริงเลย

แล้วมีโรสอยู่ด้วยไงเมียคนที่หนึ่งของผมแล้วผมเมา
ผมก็อยากบอกความจริงกับโรสผมก็เลยโทรเรียกตาน
ให้มาหาที่บ้าน อุ้ยกว่าจะหย่าศึกกันได้แต่พวกผมยังไม่หย่ากันนะ อืม อ่า
แล้วผมก็ยอมรับกับทั้งโรสกับทั้งตานว่า

มีอีกเหรอ มีอีกสิเพราะว่ามันก็จัวหัวมาตั้งแต่แรกแล้วว่ามี

คนที่สองคือใครคนที่สองคือน้องน้ำอายุยี่สิบหกปีค่ะคบมาหนึ่งปีแล้ว
คนที่สามคือน้องดรีมอายุยี่สิบเจ็ดปีคบกันมาห้าเดือนแล้ว
ให้คุณผู้ชมเห็นเลยว่าอ๊อฟคบกับใครยังไงบ้าง
โรสคือคนแรกค่ะซ้ายล่าง
คนที่สองคือน้ำน้ำอยู่ขวาบน
คนที่สามคือดรีมดรีมอยู่ซ้ายบน
แล้วก็คนที่สี่คือตานค่ะ เห็นไหมมันยุ่งดอม
เยอะนะบอกว่าเนี่ยออฟเห็นแก่ตัวทำแบบนี้ออฟบอกใช่ใช่
คือผมยอมรับแหละว่าผมเห็นแก่ตัวแต่ทำไงให้ผมเลือกใครผมก็เลือกไม่ได้
อีกอย่างหนึ่งนะพี่เบิร์ตเขาบอกว่าไงรู้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกชื่อพี่ใหม่ ชวนชวนคุยข่าวอะ เล่าเล่าให้พี่กำลังเออกำลังชวนคุยคุณผู้ชมด้วยอะเรียกคุณผู้ชมด้วย อ่า
พี่เบิร์ดเชื่อป่ะออฟอะเขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาอะนะพร้อม support เมียทุกคน
รวย แต่ไม่ให้เงิน support ทางความรู้สึกเวลามีอะไรมาปรึกษา แล้วพร้อม support อะไร
มาปรึกษากับพี่อ๊อฟได้ยินดีที่จะให้คำปรึกษาแต่ตังค์ไม่ได้ให้
แล้วทั้งสี่คนเนี่ยก็อยู่กันคนละบ้านนะคะ ลองฟังออฟเขาหน่อยไหมล่ะ
เออเออต้องฟังดิต้องฟัง ขอฟังเสียงอ๊อฟหน่อยค่ะ
นั้นก็เลยตัดสินใจเลยบอกไปเลยดีกว่ามันจบไปจะได้ไม่ต้องเหนื่อยต้องแอบต้องซ่อนอย่างนี้พี่
เพราะทุกวันนี้โลกมันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วพี่แต่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปมันไปไกลแล้ว
แต่ผมก็ไม่ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขานี่คนของเรารับได้พอคนไป

ดอมน้ำแข็ง พี่กลับบ้านแป๊บเด จะไปพูดคำแรก เออ ทำไมอะพี่

โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว โลกเปลี่ยนไปแล้ว น่าจะไม่ได้กลับมาอ่านข่าว เออ เออ เออ นี่แหละ ถึงบอกไง
พี่เอ้ย แล้ว ทำไม เดี๋ยวก่อนนะพี่น้ำแข็ง ท่อนสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยออฟพูดว่าอะไรรู้ไหม
พวกที่มาด่าผมไปดูด้วยว่าทำอะไรไว้บ้าง
อีกอันนึงนะที่จะเล่าให้ฟังผมเป็นแบบนี้ ก็สังคมมันหล่อหลอม
เพื่อนผมก็สองเมียเพื่อนผมก็สองเมียผมก็เลยคูณสองไปเลยสี่เมียเลย
นี่ถ้าพี่เจอผมกับดอมนะพี่ไม่เป็นอย่างนี้หรอก พี่มีห้าเลยทีนี้
นี่คุณผู้ชมคือเขาบอกว่าตอนนี้นะแต่ละคนอยู่กันคนละบ้านแต่สิ่งที่เขาต้องดูแลคือเมียคนที่สามของเขาเนี่ยกำลังท้องอยู่
ดรีมค่ะ แล้วส่วนโรสโรสที่เป็นเมียหนึ่งนะโรสก็มีการพูดด้วยนะ ได้ยินเสียงโรสพูดบอกว่า
คือก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกของเขาหรือเปล่าเพราะว่าอ๊อฟบอกว่าเพิ่งไปมีอะไรกับเขาแค่ครั้งเดียว
โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องแบบหลังบ้านเรื่องในบ้านสุดๆเลยนะ ออฟทำหน้าที่อะไรออฟเป็นไรเดอร์ส่งอาหารค่ะ
แล้วแต่ละวันเขาแบ่งเวลาให้แต่ละเมียยังไงถ้าเกิดคนเรียกให้ไปส่งอาหารใกล้กับบ้านเมียคนไหนก็จะไปบ้านคนนั้น
เขาไม่ได้แบ่งวันกันจันทร์พุธศุกร์นะคะเนี่ยใครจะเรียกว่าเป็นขุนแผนยังไงก็แล้วแต่ผมไม่แคร์ผมไม่ได้สนใจอะไร
ถามว่าอ๊อฟอ๊อฟอ๊อฟมีของดีอะไร เปิดโชว์เลยค่ะ โชว์อะไรคุณผู้ชมดู เศษผ้าถุงของแม่กับตะกรุดขุนแผน
นี่คือของดี นึกว่ามีอย่างอื่นที่มันดีก็เลยเมียเยอะขนาดนี้ ใช่นี่นี่อันนี้อันนี้ เออ
อันนี้ของดีที่โชว์ได้เอาให้ดูค่ะตะกรุดนี้ก็เอามาห้อยไว้ตลอดคู่กับสร้อยพระนะคะ
ตะกรุดนี้ได้มาจากพี่ชาย ทีนี้พอเราคุยกับออฟแล้วใช่ไหมเราก็ต้องคุยกับโรสด้วย
โรสบอกว่าก็เพิ่งรู้วันนั้นเหมือนกันวันที่เป็นคลิปออกมานี่แหละ

เมียแรก เมียแรกแล้วโรสสวยเถอะ อ่าโอเคโอเค
คืออย่างนี้เขาบอกว่ายอมรับเลยนะสัญชาติยานผู้หญิงรับไม่ได้หรอก
แต่เพื่อนก็เตือนโรสทำไมโง่จังวะ
แต่โรสบอกว่าให้ทำไงได้ก็รักเขาไปแล้ว
เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วทางเดียวที่จะทำได้คือก็ต้องเปิดรับตัวตนของเขา
เพราะว่ารู้มาตลอดนะว่าออฟเจ้าชู้

ใช้กำลังก็แล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้น
ก็เนี่ยตอนนี้ก็เลยขออยู่นิ่งทำหน้าที่เป็นเมียหลวงที่ดี

แม่ของอ๊อฟยอมรับโรสคนเดียว

โรสก็เลยยังทนอยู่ ใช่ไม่ยอมรับผู้หญิงคนอื่น เนี่ยแหละ เรื่องราวนี้
ยังไงคะดอมพี่เบิร์ตกลับมาถามคำถามเดิม

นั่นแหละเรื่องนี้คุณผู้ชมถามว่าเสนอข่าวเรื่องนี้ได้อะไรวะได้อะไรวะ
นี่ฮะได้เตือน ได้เตือนครับ เออ
ก็หวังว่าจะเคลียร์กันได้นะทั้งหมดนั้นเลยนะ